พูดถึงเรื่องพระเครื่องเราใส่เพื่อที่จะเป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจ
เป็นเครื่องลางของขังด้วยนะคะแต่ว่าปกติแล้วก็จะเห็นองค์ไม่ใหญ่เท่าไหร่
องค์พอดีกับตัว แล้วก็หลายๆองค์หน่อยบางบางท่านเก็บสะสมบางท่าน
ใช่ค่ะแต่ว่าท่านนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
องค์ใหญ่จริงใหญ่ไหมคะ?
โอ้โห เมื่อกี้มีเทียบให้ดูเท่ากับโทรศัพท์มือถือเลยครับ
ยี่ห้อหนึ่งนะคะนี่ยึด เหนี่ยวจิตใจกันไปและยึดเหนี่ยวกระดูกคอด้วยนะคะ โอ้โฮอ๋อ
แต่เป็นความเชื่อของท่านนะ ค่ะ พระกำแพงปางศรีดานะคะ
ที่แขวนอยู่บนคอของคุณทศราชอาจทองอายุหกสิบเอ็ดปี
ใหญ่ มากกว่าโทรศัพท์ยี่ห้อดัง
แต่ละองค์ก็องค์ใหญ่อยู่แล้วนะแต่ว่าองค์ประธานเป็นองค์ใหญ่ที่สุดเลยนะฮะ
มีองค์อะไรบ้าง มีหลวงปู่ทวด พระ รอด พระสิงห์ พระ ร่วงนั่ง ครับ อ๋อหลวงปู่ทวดโอ้
พระกริ่งหลวงพ่อเกษม น้ำหนักรวมพระทั้งหมดนะ โอ้พระดีทั้งนั้นน่ะ
ในสร้อยนี้หนึ่งกิโลกรัม
สาเหตุที่แขวนพระใหญ่คุณทศราชนะคะบอกว่าเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
ให้ยึดมั่นเตือนสติในการทำความดีตลอดเวลาค่ะ
ไปฟังเสียงกันหน่อยนะ มันมีแต่ความโชคดีเข้ามานะครับ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าแขวนพระแล้วฟันไม่เข้ายิงออกไม่มีครับไม่มี ที่มี อืม
อยู่ก็ว่าแขวนพระถ้าเราเป็นคนดีแล้วแขวนพระนี่มันจะไม่มีอะไรมาเบียดเบียนเราเลยครับ มันอยู่ที่เราต้องเราดีก่อนครับ ถ้าเราดีแล้วแขวนพระถึงจะดีครับ ถ้าเราไม่ดี จะเอาหลวงพ่อที่วัดเดินได้มาแขวนก็ไม่ดีนะครับ
โอ้คุณอาทศราชนี่คิดดี
นะ เออแขวนพระแบบนี้ไม่ใช่จะมาป้องกัน

ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนั้นเกี่ยวกับเรื่องของการทำความดี
อยากให้ทำความดีตลอดเวลา
คนพยายามไปถามนะบอกว่าแขวนพระใหญ่แล้วก็หลายองค์แบบนี้หนักไหม หนักไหมคุณ
คุณอาทศระบอกว่าไม่หนักจ้ะ
แต่ช่วงไหนที่ต้องทำงานเยอะอาจจะต้องเอาออกบ้าง
เพื่อความสะดวกในการทำงานนะคะโอ้สร้อยก็ใหญ่นะ
ใช่ครับแต่ทั้งหมดนี้แขวนไว้เพื่อเตือนสติ
แล้วก็ทำให้ดีทำดีตลอดเวลาเนี่ยนะครับ